แต่นอกจากร้องไห้เพราะความดีใจแล้ว
เขายังร้องไห้เพราะอะไรอีกนะครับ
คลิปนี้เขาบอกว่าเป็นคลิปที่มีความฮาระดับสิบเลย
ไปดูเหตุผลที่ครูผู้ช่วยคนใหม่นี้เขาร้องไห้กันนะฮะ ร้องไห้นี่ดีใจที่ที่ได้ตำแหน่ง ต้องไปแก้บนสามวันลิเก
คิดว่าลิเกคณะเท่าไหร่คะ

เลย

สาม เฉพาะของไทยนะ

อะ บนอย่างกับเป็นลำดับที่หนึ่
เอ้ยแล้วมันเรียกมาล่ะ

เออ ดีใจเนี่ยที่ดีใจว่าต้องแก้บนใช่ไหม
ไม่มีตังค์
โถใจหนึ่งเราก็หัวเราะเธอ

ใช่คือจริงเราก็ดีใจกับการสอบติดครูผู้ช่วย
แต่ที่เธอร้องไห้เนี่ยคือไปบนไว้หลายที่
คุณบนสามวัดลิเกทั้งนั้นเลย
ถามหน่อยว่าคณะลิเกคณะหนึ่งเท่าไหร่

เออแต่พอเช็คเอาเช็คไปเช็คมาเนี่ย
โอ้โหเขาเอาสองหมื่นกว่านะฮะ

ครูผู้ช่วยคนใหม่เราก็ดีใจด้วยกับเธอนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปแก้บนแบบนี้นะครับ
หัวหมงหัวหมูก็ต้องนำไปถวายต้องใช้เงินแก้บนเนี่ย

อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็เห็นใจนะครับ
น้ำตาเธอไหลออกมานอกจากด้วยความดีใจแล้ว
แต่นี่แหละครับยังไงก็ตาม
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณวรรณญาผาแก้ว
เจ้าของคลิปว่าที่ครูผู้ช่วยคนใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ

คือค่อยไม่ต้องรีบให้เสร็จในสัปดาห์นึง

ขอถวายทีละหัวทีละหัวได้ไหม
คณะลิเกมาทีละคนได้ไหม
ไม่ต้องมาเป็นชุด อะไรอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ สามเดือนสามเดือนชุดนึง